งูของผมเนี่ยเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง อ๋อจริงเหรอคะ?
Acting เก่งมากไปดูหน้ามันหน่อย
มันงูอะไรอะ อ้าว

ตาย นี่ตายปุ๊บแมงวันเข้าฉากตามมา
เหมือนเหมือนเตรียมกันมาตายปุ๊บนักแสดงสมทบเข้าเลย
แมงวันมาเลย แมลงวันตอมปั๊บเลย เจ้า โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้จริงปะเนี่ยเขาไม่ได้ตัดต่ออะไรใช่ป่ะ มันแสดงจริง
อ๋อเหรอ คือถ้าไม่มีคลิปตั้งแต่เห็นตอนมันเลื้อยนะ
มีงูเลื้อยเข้าบ้านเขาก็เดินตามเดินตาม
มันหงายท้องแกล้งตายเลย แล้วทำแบบทำเหมือนอะไร

เป็นงูแบบเขาเรียกงูทางมะพร้าว
แต่ประเด็นคือทำไมมันรู้ว่ามันต้องทำแบบนี้

เขาบอกว่าอะไรนะเจอหมีให้แกล้งตาย เออ

นี่เขาก็ถ่ายคลิปนี้เอามาให้ดูกัน
งูทางมะพร้าวมันมันทำเป็นเนอะ

ไม่ต้องมาจับเดี่ยวผมผมยังไม่ตาย

เออเดี๋ยวแมลงวันมันจะตอมจริง